ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ ตำรวจยึดรถหรูนะครับ ครับ
เครือข่ายพนันออนไลน์นะครับรายใหญ่
ที่เอาไปซ่อนอยู่ในโกดังหลายคันทีเดียว
แล้วก็เตรียมจะขยายผลเรียกตัวดารานุ่มช่องดังมาสอบสวน
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าด้วยเพราะเขาขับรถออกไปคันหนึ่ง
ตำรวจนำหมายค้นเข้าตรวจค้นในโกดังไม่มีชื่อในซอยบางใหญ่บางคูรัฐสี่หมู่ห้าตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ซึ่งโกดังดังกล่าวนี้เป็นโกดังแบ่งให้เช่ามีหกโกดังครับพบนางพินทิพย์ผึ่งผายอายุยี่สิบเก้าปี
เธอแสดงตัวเป็นเจ้าของโกดัง เจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายเหมือนกัน ขอตรวจค้นโกดังหมายเลขหก
ซึ่งใส่กุญแจล็อกไว้อย่างแน่นหนานางพินทิพย์ให้การว่าไอ้โกดังเบอร์หกเนี่ยนะคุณตำรวจ
มีคนมาขอเช่าเมื่อสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาชื่อนายบุญเลิศบานเย็น
ในราคาค่าเช่าเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยวางมัดจำไว้นะครับ รวม เก้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท
ก็ไม่ทราบหรอกว่าจะใช้เก็บอะไรตำรวจจึงให้นางพินทิพย์เนี่ยอะโทรหาซิโทรหาบุญเลิศซิ
ก็โทรไปบุญเลิศก็รับครับแต่บอกบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะเข้ามาพบนะ
แต่ตอนนี้ผมติดธุระอยู่ที่สมุทรปราการไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่จะเข้ามาได้ตอนไหน
ตำรวจจึงตัดสินใจใช้ครีมครับตัดเหล็กนะฮะแม่กุญแจเข้าไปตรวจสอบในโกดัง
ไปเจอรถหรูสี่คันครับลัมโบกินี่สีน้ำเงินห้าสิบล้านบาทได้
แมคลาเลนสีส้มนะครับราคาสามสิบล้านบาทได้
รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านบาทครับคุณผู้ชม
จึงตรวจยึดรถทั้งหมดนะครับส่งไปตรวจที่สำนักงานกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
และประสานสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงนะครับ
มาตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็อายัดบัญชีเงินสด
ตรวจสอบข้อมูลเส้นทางการเงินของผู้เกี่ยวข้องและสืบสวนหาบุคคลที่ช่วยเหลือ
สนับสนุนในการยักย้ายถ่ายเทรถหรูทั้งสี่คันเพื่อหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากเมื่อ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่บุกไปจับกลุ่มเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์รายใหญ่ของประเทศเลยนะ
ของนายแทนไทยนรงกูลกับพวกรวมห้าคน
ตรวจยึดทรัพย์สินที่กระทำผิดพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่พบว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านนายแทนไทย
ที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้พบว่ารถยนต์หรูทั้งสี่คัน
เป็นรถที่จอดอยู่ในบ้านนายแทนไทยในวันที่ตำรวจเข้าจับกลุ่ม
และถูกยึดอายัดไว้รอเคลื่อนย้ายออกมาแต่เวลาต่อมาปรากฏว่า
รถยนต์หรูทั้งสี่คันหายไป เมื่อตรวจสอบนะครับ กล้องวงจรปิด
พบว่ามีชายลักษณะคล้ายเอิร์ธเอิร์ธไหนเอิร์ธวิศววิทย์วงวันลบ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
เอ๊ะผมแปลกใจนะทำไมรถนี้เนี่ยได้ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
ถึงปล่อยให้มีการเอาไปซ่อนในโกดังได้
นั่นน่ะสิฮะทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไม่อายัดเอาไว้เนอะนะครับ